ของคนเร่ร่อนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่หาดใหญ่สงขลาก็มีพวกร้านค้านะครับหรือว่าร้านสะดวกซื้อ ก็แจ้งไปยังตำรวจนะครับ ว่าให้ช่วยมาตรวจสอบหน่อยเพราะว่าแถวแถวตัวเมืองหาดใหญ่โดยเฉพาะแถวตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะครับ มักจะมีคนเร่ร่อนมาทุกคืนนะคนเร่ร่อนคนจรจัดเดินไปเดินมานะครับแล้วที่สำคัญก็คือ เวลามาแล้วก็มาใช้แถวหน้าร้านเขาเป็น

สาขาที่เป็นพนักงานผู้หญิงอย่างเดียวเนี่ยบางทีเขาก็กลัว เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สามารถที่จะ ควบคุมตัวมาได้สามคนนะครับคนที่ไปนอนหลับไปนอนปักหลักอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ แล้วหนึ่งในสามเนี่ยนะตรวจค้นตัวนะครับ พบว่ามีแบงค์พัค่ะ นนะ รวมแล้วเป็นเงิน สองหมื่นแปดพัน กว่าบาท นี่ฮะ นี่คนเร่ร่อน โอ้โห
ดูแลนะครับภายในสี่สิบห้าวันเดี๋ยวจะลองดูว่าพอจะไล่หา ญาติพี่น้องอะไรได้หรือเปล่า ถ้าไม่มีใครมาติดต่อรับ
ไปดูแลก็จะส่งไปฝึกอาชีพแล้วก็เยียวยาให้กลับไปทำมา
หากินไม่ต้องเร่ร่อนขอทานอีกต่อไป โอ้โหแต่มันทำ ค่ะ
แบบโอ้คนเร่ร่อนสองหมื่นแปด ใช่คือบางทีคนเขาสงสารไงแล้วคนก็ใจ
ดีอะเนาะก็ให้เงินให้เงินโอ้โหหลายหมื่นเลยทีเนี้ย ใช่